ดูกันบ้างนะคะอย่างเรื่องนี้เลยค่ะบอกเลยนะโอ้โห มันยังไงเนี่ยมันยังไง ค่ะ อืม เขาบอกว่าเลิกได้ต้องเลิกว่า แต่คู่นี้เขาขอให้เลิกอะไรเ ดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัดสะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัดข่าว โอ้โหดูจะคึกคักเป็นพิเศษนะ แน่นอนอยู่
แล้วค่ะวันแห่งความสุขแล้วก็ต้องคึกคักดีดดิ้งนั่นนะคะ อ่าผมก็ชอบและคึกคักดีแต่งตัวอย่าง เงี้ยแต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ อ่านข่าวไม่ถนัดปากเลย เออดูดิขนลุงลังเลย ค่ะ อะไรอะคะ เกิดอะไรขึ้น เออดิฉันก็บอกเข้าใจเออคุณพอจะมีอะไรจัดการไหมคะ เดี๋ยวเอา

มีดโกนนิ้วดัชนีอรหันต์ของคุณเอาโกน โกน เดี๋ยวเดี๋ยว ปาดออกปาดออกโอ้โห โอ้โหดังดีดดังปึ๊กเลย เอาเอาเอาขออนุญาตเอาหนวดออกก่อนนะ เป็นไงเป็นไง เนี่ยมันจะรู้สึกนะเวลาเอาหนวดพวกนี้ออกแล้วเนี่ย เอาเอา เฮ้ย นิ้วนิ้วหล่อเลยค่ะเป็นไงคะ คือขนมันเข้าปาก เวลาเป็นใช่เวลาอะไรแปลกปลอม
เข้าปากมันจะมีอาการอย่างเงี้ย เออเออ เออ อะเคลียร์เตียงให้เรียบร้อยเอามา ว่ากัน ต่อ จ้า เคลียร์แล้ว อะงั้น เอา อ่าน ข่าวได้แล้วคุณ ผู้ชมก็ส่งข้อความมาทักทายเราได้เหมือนเดิมนะครับเรื่องแรกอยากให้ดูกันหน่อยมันเป็นอะไรที่โด่งดังในโซเชียลกันมากๆเลยทีเดียวสำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งที่ น้อยใจคนในบ้าน น้อยใจผู้ปกครองเรียกได้ว่าหนีออกจากบ้านก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะแต่การหนี ค่ะ อืม

จากบ้านไปแล้วหายไปนานไงโอ้ก็ใจคอไม่ค่อยดีเลยโทรไปแจ้งให้คุณตำรวจนะครับตำรวจสนบางนาครับก็ตามหาเด็กคนนี้จนพบไม่

เป็นปัญหาในครอบครัว น้อยใจก็เลยออกมาแบบนี้เนี่ยแล้วมากับแมวเนี่ยด้วยความที่ว่ามันดังมากในโซเชียลเพราะว่าเรียกได้ว่าหนีออกจากบ้านไปพร้อมกับแมว เรื่องนี้ก็เลยโด่งดังจริง ค่ะ อืม
อกหาทางแก้ไข ไม่ใช่หนีหันหลังให้กับปัญหาออกมาจากบ้านแบบนี้ครับ ใช่ ถูกต้องแต่สุดท้ายนี่ก็กลับบ้านไปนะคะพร้อมกับน้องแมวเป็นที่เรียบ
ร้อยแล้วก็มีความสุขกันแล้วแหละคงเคลียร์คงคุยกันได้นะคะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของรุ่นใหญ่รุ่นเดอะ คุณตาคุณยายคู่นี้ เขามีเรื่องต้องเคลียร์มีเรื่องต้องคุยกันผัวนี่สั่งเลยค่ะสั่ง ครับ เออ ครับ

เลยนะครับ คุณผู้ชมเรื่องต่อไปเขา
ว่ากันว่าอลละหมาน of the week เป็นอลหม่านประจำสัปดาห์เพราะว่ามีพ่อหนุ่มคนหนึ่งโอ้โหอยู่ๆ จริง
ป่วนบนเวทีหมอลำ
พระเอกลิเกเขาก็กลัวสิอะเดี๋ยวยังไงซะกลับมาตามต่อ
แบบชัดๆได้คู่กัดสะบัดข่าว มาในเบรกนี้ใจคอไม่ค่อยดีเลยคุณชิสา คุณผู้ชม ส่งข้อความมาก็ ชมแล้วแหละชุดเราน่ารักสวยดี แต่บางคนก็บอกว่าคุณชนะดูเหมือน องครักษ์จันเจ้ามากกว่านะ ไม่ค่อยดูเหมือนซันต้าสักเท่าไหร่ทำไมอะ เออ บอกว่าก็เข้ากับ Merry Christmas คือถ้าแบบ
ทูตหรือไม่ก็ ยมบาล เออมีเขาแดงๆอะดิฉันดูไม่เหมือนควายนะดิฉันว่า อุ้ย อุ้ยเหรอ อุ้ยดูไม่เหมือนควายด้วยยังดีนะดูไม่เหมือนนะ แต่เหมือนอะไร โอ้ขอบคุณมากเลยคุณ ชิสาเอาเป็นว่าเราทำอย่างเงี้ยเพื่อความสุขคุณผู้ชมไม่ว่าจะเหมือนอะไรขอแค่คุณผู้ชมดูเราแล้วมีความสุขเราก็พอใจแล้วล่ะ ไม่เหมือนควาย เหมือนยมทูต แต่ส่วน ส่วนครึ่งล่างเป็นจันเจ้าจริงๆ ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็จะมีของตอบแทนด้วยการเล่าข่าวให้ฟังเออเนี่ยฮะมาเรื่องนี้กันหน่อยเรียกว่าอลหม่าน
ป่วนเมือง เพราะหนุ่มคนหนึ่งชื่ออู๊ด คุณอู๊ด วัยห้าสิบแกป่วยเป็นจิตเวชแต่เรื่องของเรื่องนะป่วยทางจิตอย่างเดียวไม่พอชอบไปอ้อล้อไปตามจีบสาวคนหนึ่งตามจีบนานมากทั้ง จริงๆค่ะ
สาวเจ้าน่ะเขามีผัวอยู่แล้ว มันจริงๆด้วยมันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว มันตัดสายทิ้ง มันตัดสายทิ้ง แล้วมึงยิงหากูหาพรุ่งนี้มึงเจอแน่ ถ่ายคลิปตามไว้แบบนี้เลยเจอแน่เจอแน่ เจ้าอู๊ดครับที่เรา มีการทำลูกศรเอาไว้
รักอย่างนี้ ไอ้เรื่องการบอกรักกันเราก็ไม่ได้ว่าหรอกบางครั้งบางคราถึงขั้นโทรศัพท์มาแล้วส่งไลน์บอกรักด้วย ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ นางสาวนงนภัสไม่ได้มีใจให้ โอ้โฮ เฮ้ย ทำไม ค่ะ
ก็ยังจะรัก อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห ตามตื้อกันสุดๆเลยนะ สุดจริงคุณชิสาเพราะว่านายอู๊ดเนี่ยเคยโดนดำเนินคดีไปเมื่อตอนเดือนมิถุนายนปีหกสามนู่น อ๋อคือคุณนงนภัสเขาเคยไปแจ้งตำรวจมาแล้ว ผ่านไปแล้วสามปีมี อี พี
อีกแล้ว อู๊ดไม่หยุดพฤติกรรมเรียกได้ว่ารักนั้นไม่อาจจะหยุด พฤติกรรมของอู๊ดได้ มาเลยครับโอ้โหมาอีกปั่นจักรยานอีกครั้งนี้เขาบอกว่าอู๊ดมาหนักกว่าเดิม ยิ้มคนเดียวคุยคนเดียวแถมบอกว่าอยากจะแต่งงานด้วย นง นภัสบอกโอ้ก็มีผัวแล้วจะอะไรอีก โอ้โฮ เออ ทำไม โอ๊ย ตาย ใช่ จะมาแต่งงงแต่งงานได้ยังไงแถมมาที่บ้านแบบนี้ทุกวันโอ้โหเพราะฉะนั้นนางสาวนงนภัสบอกไม่ไหวก็เลยต้องไปแจ้ง
ได้ไหมว่าจะไม่ทำอีกครับ ไปขอเขาแต่งงานทำไม ชอบก็น้องเขาสวยอะ ชอบน้องเขาสวย เขามีแฟนแล้วนะ รู้ โอ้โห อู๊ด ยังไม่ยอมสัญญาอีกอะเพราะฉะนั้นถ้าทางจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องยอมรับแกเป็นผู้ป่วยจิตเวช แต่อย่างนี้ละกันตำรวจเขาแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนว่าเป็นการ อื้อ ฮือ ค่ะ
ความเดือดร้อนรำคาญนะครับแล้วก็เตรียมส่งคุณอู๊ดนายอู๊ดคนนี้เนี่ยนะไปรักษาอาการจิตเวชยังโรงพยาบาลกำแพงเพชรก่อน แล้วเขาเคยไปรักษามาก่อน
ก็ไม่แน่ใจเรื่องการรักษา แต่เคยโดนดำเนินคดีไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วครั้งนี้เลยต้องถูกส่งไปรักษาบำบัดอย่างจริงจังแล้วถ้าหายแล้วยังจะออกมาก่อหงก่อเหตุอีก ก็อาจจะต้องโดนดำเนินคดีอย่างหนักแล้วล่ะ อืม คือ เออเหรอ อืม ค่ะ เออการป่วยจิตเวชเนี่ยถ้า ต้องกินยาคือ
เนื่องนะ คือฟังเราเล่าข่าวแบบนี้มันเหมือนขำแต่เราก็ไม่รู้จริงว่าบางครั้งบางคราเกิดเขามาไม่ดี
ก็คือคนป่วยจิตเวชเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะถ้าเกิด เขาทำอะไรที่มันทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมา มามันก็เดือดร้อนแล้วคราวนี้จะเอาผิดมันก็เอาผิดกับคนที่เขาไม่ปกติอะมัน ก็พูดยากนะคะแต่ สุดท้ายอะล่ะมีการแจ้งความกันเอาไว้แล้วนะคะดูเรื่องนี้กันบ้างเรื่องนี้ตำรวจทหารมาเต็มเลยค่ะขึ้นไปบนเวทีหมอลำอืม อืม ใช่ อืม

บนเวทีหมอลำของคณะประถมบันเทิงศิลป์คือนักแสดงเขาก็แสดงอยู่ดีๆค่ะแต่ชายคนนี้เดินปรีขึ้นไปแล้วก็ไปแย่งที่นั่งพระเอกลิ
เกพระเอกหมอลำ โอ้ตรงนั้นนี่เป็นจุดแบบว่าไฮไลท์เลยนะ ถูกต้องแล้วเนี่ยแล้วก็
นั่งถอดเสื้อถอดผ้าอยู่อย่างนั้น ทีนี้คุณจะสังเกตเห็นตำรวจ อ่าเครื่องแต่งกาย แบบเนี้ย แต่หน้าตาแปลกๆมีหน้าทาแป้งขาว ๆค่ะ ใช่แล้วเป็นนักแสดงที่เป็นตำรวจของคณะเขา ถูกต้องค่ะคือไม่ใช่ตำรวจจริงเป็นตำรวจเออ อะ นี่นี่นี่ตำรวจ ไอ้เดี๋ยวก่อนนะ นี่ตำรวจตลกนี่ นี่นี่นี่ก็ตำรวจตลกเนี่ย ในการ
แสดงเขาก็เลยอาลองมาคุยก่อนไล่ลงไปก่อนไล่แบบประนีประนอมแต่ก็ไม่ยอมลง เออ เออ ก็ไปคุยดีๆบอกนี่ ส่วนผู้ก่อเหตุบอกนี่ตำรวจบอ คนที่เดินขึ้นไปที่แต่งตัวตำรวจนะก็บอกเอาบอบอบอใช่ตำรวจไปเป็นตลก ใช่ไหมก็เลยไม่ยอมลงแต่สุดท้ายค่ะได้ทหารตัวจริงเสียงจริงมา ก็เลยจะต้องยอมลง ไปโดยปฏิเสธ ไม่ได้ เออเนี่ยค่ะมาหิ้วไปเลยแบบนี้ค่ะสุดท้ายจึงทำให้การแสดงนั้นผ่านไปได้แล้ว อ๋อนี่ไง นี่ นี่ตำรวจอีหลีทหารอีหลี
ก็กลับมาแสดงต่อไปเนี่ยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะคะมันก็เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอหนองสองห้อง ในงานงิ้วฉลองศาลเจ้าปึงเท่ากงมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งทางด้านผู้กำกับสภ.หนองสองห้องคือพันตำรวจเอกทีทัศน์พงสุวรรณเนี่ยท่านบอกว่า
ผู้ชายคนนี้นะคะ คือในเออายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนในพื้นที่แล้วก็ป่วยจิตเวชเหมือน กันคุณชนะ แต่ว่ายังไม่เคยมีประวัติคุ้มคลั่งนะ และที่สำ อืม อ๋อเหรอ อืม
ยังไม่เคยเข้ารับการรักษาเลย แต่ชาวบ้านบอกนะว่าเคยถูกผู้ชายคนนี้ป่วนมาหลายครั้งหลายงานและ เห็นทีคราวนี้จะต้องส่งโรง พยาบาลไปรักษาตามขั้นตอนไม่อย่างนั้นเดี๋ยว ไปหาขึ้นเวทีที่ไหนอีกอะเดี๋ยว จะเดือดร้อนนะ อืม อืมก็ ในเมื่อไม่มีประวัติก็
ครั้งนี้ก็ถือว่ามีแล้วนะ สร้างแบบประวัติศาสตร์เลยอะ เวทีหมอลำคนมาดูเยอะอะ เออฝากญาติพี่น้องด้วยแล้วกันนะคะ เออครั้ง นี้ถือว่า มีประวัติแล้วนะเออเอา ต้องพาไปรักษานะ เรื่องนี้ก็น่าจะต้องไปรักษาเหมือนกันมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งอยากจะไปเต้นแอโรบิกคงจะ ให้หายหนาวแ ต่ไม่รู้เหมือนกันเต้นมากไป จ้ะ
เปล่าสงสัยจะร้อน ก็เลยแก้ผ้าเต้นแอโรบิกไปเลยฮะ เออ เอาคุณผู้ชมดูไปนะที่บริเวณตรงเนี้ย ที่ลานหน้าหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งภายในสวนสาธารณะหรือว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แถวเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด คือตำรวจสายตรวจครับเขาต้องมาระงับเหตุเลยนะแล้วผู้ชายคน ค่ะ
นั่งง่อมอยู่นั่นน่ะเห็นไหม เรื่องของเรื่องเสื้อผ้าไม่ใส่ แต่จะไปเต้นแอโรบิกกับ เขา งงสิครับเขาเปิดเพลงเต้นแอโรบิกกันแต่ชายคนนี้อยู่ๆไปเต้นแล้วไม่ใส่เสื้อผ้า มันก็จะดังป้องแป้งป้องแป้งอยู่นั่นแหละ เออเอ้า นี่ไง ไม่ ได้ไม่ได้ เออชาวบ้านเขาด่า กัน หมายถึงเสียงเครื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย รองเท้า อ๋อค่ะอะแล้วแต่ แขน เขินมันจะตีร่างกายตัวเอง เอออะเพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องควบคุมตัวแล้วก็หาเสื้อผ้ามาให้ใส่แบบนี้ จากการสอบถามชายวิกล เออ
จริตคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เดินทางมาที่อำเภอเสลภูมิเพื่อเข้าไปยังตัวเมืองร้อยเอ็ดแต่ถูกจับในข้อหาเมาอาละวาด นี่ไงไปเมาอาละวาดมาก่อนแล้วแล้วก็ถู เออ
พามาที่โรงพักควบคุมตัวไว้ก่อนไง พาไปที่โรงพักสภ.ค่ะ เมืองร้อยเอ็ดแล้วในช่วงที่อยู่ที่โรงพักไม่รู้อีท่าไหนคุณผู้ชม ชายคนนี้ออกมาครับเดินออกมาจะไปออกกำลังกายเฉยเลย แล้วมาในสภาพที่เสื้อผ้าไม่ใส่ อืม อ้าว โอ้
บ้านชาวช่องที่เขากำลังออกกำลังกายเต้นอาราบิกแถวนั้นกระเจิงสิครับ โอ้โห แล้วช่วงนี้อากาศหนาวด้วยอะ นั่นน่ะสิครับ ค่ะเออวงแตกเลย เออทำไมกล้าถอดอะ เออไม่รู้สึกหนาวอะไรบ้างเลย เอออะเบื้องต้นนะฮะตำรวจได้
คุมตัวชายคนนี้กลับไปที่โรงพักสพเมืองร้อยเอ็ดเพื่อดำเนินคดีหลังจากนี้จะรีบติดต่อญาติให้มารับตัว
อยู่ไหนล่ะก็ ว่ากันอีกทีเดี๋ยวไปสอบถามดูนะคะแต่ ว่าการคุยกับผู้ป่วยนี่มันก็ยากจริงๆต้องใจเย็นๆมากๆนะคะการคุยกับแท็กซี่เนี่ยก็ต้องคุยให้เข้าใจนะคะเพราะว่าแท็กซี่คนนี้คงตั้งใจมากตั้ง นั่นแหละอืมจริง ครับ

นี่ดโกนนิ้วดัชนิยรรหานโอฮุล
ก็ช่างก็ช่างช่าง อ่านี่ไงมาจากเกาะสีชัง ช่างช่างมัน อ๋อ
ใช่เปล่า เออ ไม่ใช่ ช้างช้างช้างช้าง ช้างใหม่ช้างใหม่ ไม่ใช่เชียงใหม่แล้วดู ท่าทาง ผมมั่วไปเรื่อยแล้วเนี่ย เชียงใหม่ ที่ไหน ล่ะ ตกลงมาจากเกาะช้าง เออเกาะช้างแล้วจะไปกรุงเทพทีนี้ แวะปั๊มน้ำมันไงพี่คนขับแท็กซี่ก็ไปเข้าห้องน้ำ ส่วนพี่ฝรั่งคนเนี้ยเกาะช้างนะ อืม อืม
เขาก็ไปซื้อเครื่องดื่มมานะคะแต่ว่าพอเดินกลับมาเอ้าแท็กซี่หายค่ะ ก็เลยยืนมึนๆงงๆอยู่ตรงนี้ นะคะซึ่งปั๊มแห่งนี้ก็คือปั๊มปตทริมถนนเศรษฐกิจชลบุรีบ้าน อุ้ย ครับ
บึงอยู่เขตจังหวัดชนบุรีนะคะเป็นนักท่องเที่ยวชาว
นอร์เวย์นะคะเขาเนี่ยจะไปหาเพื่อนที่สุขุมวิทกรุงเทพ ก็จ้างแท็กซี่ส่วนบุคคลเนี่ยค่ะให้ไปส่งนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยค่ะพี่แท็กซี่ไปซะแล้ว ลืมเขาไว้ที่ปั๊มน้ำมันแถมข้าวของสมบัติเงินทองพาสปอร์ตมือถือของเขาเนี่ยอยู่ในรถด้วย นั่นน่ะสิคะทำยังไงล่ะอ๋อ เอ้า ทุกอย่างอยู่ในรถ ทีเนี้ยพลเมืองดีกับตำรวจก็เลยมาช่วย
พูดคุยแล้วก็ประสานไปนะคะจนกระทั่งว่าพี่แท็กซี่เนี่ยค่ะ
เขามารู้ตัวอีกทีนะมารู้ตัวอีกทีว่าเขาลืมผู้โดยสารแล้วเขาว่ายังไงอะไปฟังจ้า รู้ตัวอีกทีจ่ายตังค์ที่ด่านนู้น เอ้า ไปเงียบๆเขาคนไปไหนหมด วนรถกลับ อ่า ขับขับขับไปไกลยังครับพี่ นู่นน่ะจ่ายตังค์ที่ด่านลาดกระบังอะ ลาดกระบังมาแล้วโอ้โห เดี๋ยวไปถึงลาดกระบังแล้ว หา ทิ้งผู้โดยสารคือลืม
เอาไว้ที่ปั๊มแห่งนี้ แล้วเขาก็ขับไปจนถึง นั่นคือประตูด่านสุดท้ายที่กำลังจะเข้ากรุงเทพเลย นะค่ะ ด่านลาดกระบัง ก็คือระยะทางหกสิบกิโลเมตรอะ เออ กลับมาที่ปั๊มแห่งนี้ เออเนี่ยแหละค่ะ ค่ะสุดท้ายก็อะกลับมารับฝรั่งคนนี้ กลับไปส่งที่กรุงเทพตามจุดหมาย ปลายทางที่ว่าต่อไป แล้ว ก็วนจากด่านลาดกระบัง อุ้ยตายแล้ว โอ้โห โอ้ ดี ไม่ไปถึง สุขุมวิทก่อนแล้วค่อย
ลืมหรือไม่ก็ตั้งใจเกินจนแบบลืมเช็คคนไง จับไม้จับมือเรียบร้อย
เค Are you okay? โอเค I'm okay แล้ว เมื่อกี้เกือบไม่โอเค โอเคแล้ว แล้ว you ไม่ต้องลง

พวงกุญแจรถแล้วกุญแจรถอยู่ไหนเสียบ
รถมอเตอร์ไซค์อยู่อะครับ จะเอื้อมมือไปหยิบก็ไม่ได้จะใช้หมาแมวที่อยู่ในบ้านมันก็ทำไม่เป็น ก็ต้องให้พี่ไรเดอร์ช่วยขับมาหน่อยแล้วมาหยิบกุญแจพวงกุญแจนะมาให้ผมทีครับเดี๋ยวผม จะได้ ทำการไปหยิบแล้วเปิดบ้าน คือมันอาจจะดูงงๆนิดนึงนะแต่เรือืม ก็ไม่ได้ เออก็เกินไป เออ เออ่องของเรื่องน่ะต้องให้มี
คนมาเปิดจากข้างนอกไง ใช่ค่ะก็คือเนี่ยพี่ไรเดอร์มาถึงรั้วบ้านแล้วก็ต้อง ปีนรั้วเข้า มาแล้วมาหยิบกุญแจค่อยส่งให้กับเจ้าของบ้านไขประตูเหล็กเนี่ยให้ตัวเองออกไปได้ เออ เนี่ย โอ้โ ห เป็น อะไรที่มิติใหม่จริงๆ มิติใหม่ในการเรียก
มันเป็นอะไรที่ดงดังในโซเชียลกันมาก
สิคุณผู้ชมค่ะทำเอาคุณหมอเนี่ยแปลกใจเลยนะแล้วหมอเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ามีคนไข้คนหนึ่งอายุแปดสิบแปดปีอะสูงอายุแล้วนะมาหาหมอบอกว่าให้ช่วยเอาระเบิดเนี่ย ออกจากท้องให้หน่อย เข้าไปได้ยัง ในท้องมีระเบิด
ไงเข้าไปทางไหนไปดูค่ะ อ้าวงงกันสิคะงานนี้ เห็นแบบนี้นึกว่าบ้องข้าวหลาม เฮ้ยระเบิดเหรอ เออผมนึกว่าข้าวหลามหนองมน
นะคะแต่ว่า นี่นี่คือกระสุนปืนใหญ่ยุค สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยนะ ของจริงแล้วคุณดูจากขนาดที่เขาถือดิฉันว่ามันประมาณเกือบศอกหนึ่งได้ เออซึ่งไอ้กระบอกศูนย์กระสุนปืนใหญ่เนี่ยนะคะคือคุณหมอเนี่ยเขาผ่าตัดมาจาก ท้องของชายอายุแปไม่ใช่เหรอ วายโอ้โฮ เหรอ อืม ดสิบแปดปีค่ะหลายคน
ตกอกตกใจว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เกิดขึ้นได้แล้วเป็นเรื่องจริงด้วยค่ะคุณผู้ชม ไอ้กระสุนเนี่ยนะคะ มันมีความยาวถึง แปด นิ้วกว้าง สอง นิ้ว ทีนี้ มันเข้าไปได้ยังไง อืม โอ้โฮโอ้โฮ คำถามสำคัญเลยคุณชิสาเข้าไปได้ยังไง ค่ะทีนี้คุณหมอให้ข้อมูล คุณหมอชาวฝรั่งเศสบอกว่า คาดว่าผู้ป่วยเนี่ยนะน่าจะใช้กระสุนปืนใหญ่เนี้ยสนองความต้องว่า ยังไง
ทางเพศ ยัดเข้าไปเพื่อง่ายยัดเข้าไปทางทวาร เออ นั่นแหละเลยเป็นปัญหาแล้วตอนออกออกไม่ได้นะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคุณหมอบอก เออไม่รู้แหละมันทะลุไปทางไหนอะ ว้าย ยัดเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ ทะลวงเลยนะ ผมผมโอ้โหผมหวังว่า ไอ้ที่มันออกสี แบบอย่างนั้นอะ ค่ะ มัน

เป็นสีสนิมนะ ถ้าคิดอย่างนั้นสบายใจก็คิดคิดไปไม่มี ปัญหาเออโอ้โหมันมันเป็นเรื่องแบบเกินคาดจริงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ชายวัยแปดสิบแปดปีก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะว่าสุขภาพแข็งแรงดีคิดว่าน่าจะฟื้นตัวหลังจากผ่าตัดได้อีกไม่นาน โอ้อย่าให้เป็น อย่างอื่นแล้วกันนะ โอ้ย

ตนาการเอาสิ เออไม่รู้ยังไงอะ ก็คือต้องผ่าออกมาสภาพขนาดนี้ขนาดแปดนิ้วอะคุณคิดดูแล้วกัน คุณไม่ต้องรู้สึกแทนคุณลุงเขาก็ได้ตอนนี้คุณลุงเขาสบายดี คุณเนี่ยแหละมีอาการ โอ้โห ใจคอไม่ค่อยดีเปลี่ยนมาดูเรื่องของข่าวปลอมกันบ้าง
กว่าเรื่องของเรื่องทางธนาคารออมสินเขาบอกเลยว่าไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะช่วงคู่กัดสะบัดข่าวช่วยกระจอนกระจายข่าวนี้ที มาเลยค่ะ
มีข่าวปลอมออกมาว่าธนาคารออมสินจะแจกเงินห้าร้อยบาทอันนี้ไม่จริงนะครับ เขาขอร้องมาเลย บอกว่าช่วยหน่อยแล้วกันไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอืม

เรื่องมันมีข่าวออกมาว่าธนาคารออมสินจะแจกเงินห้าร้อยบาทเป็นของขวัญปีใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับคนที่
โครงการวินัยดีมีเงินอ่า ใช่ไหมล่ะวันนี้นะฮะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและธนาคารออมสินเขาได้ทำการตรวจสอบเรื่อง ชื่อโครงการฟังดูดี
ทั้งหมดเป็นข่าวลือฮะโครงการวินัยดีมีเงินมันไม่ใช่

เอส เอ็ม เอส ข้อความในมือถือแล้ว มันจะมาพร้อมลิงก์ไอ้สีฟ้าๆนั่นแหละคุณผู้ชมผมย้ำหลายๆครั้งหลายๆคราคุณผู้ชมจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อจะให้ไปจมไอ้ไปจิ้มลิงก์อันนี้จิ้มปั๊บแล้วคุณจะต้องกรอกพวกข้อมูลส่วนตัว แล้ว มันก็จะ อืมถูกค่ะค่ะ สุดท้าย
ข้อมูลส่วนตัวของคุณนั่นแหละไป ทำไม่ดีไม่ร้าย อืม ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องย้ำเตือนกันแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะเอาล่ะช่วงเย็นๆแบบนี้หลายคนคงอยากจะหาอะไรรับประทานกันแล้วนะคะ วันนี้เอาใจคนที่ชอบเมนูที่แบบต้องสดร้อนๆเข้ากับอากาศหนาวๆคุณชนะแซ่บๆเลยอะไรอร่อย ใช่แล้วอะไรอะ

สูตรโบราณที่เห็นนี่นะคะจะต้องถั่วลิสงคั่วปนแล้วก็มีหมูสับ กับเครื่องต้มยำแน่นๆเลยนะคะเดินกันไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงกับป้าค่ะอยู่ที่ ปากซอยจรัญสนิทวงศ์สี่สิบเก้ากรุงเทพมหานครแล้วคุณ ดูไหมคิวยาวมากต้องเอา เก้าอี้มานั่งวางเรียงกัน ครับ อืม ครับเยอะ
ให้นั่ง รอน่ะเมนูที่อยากจะแนะนำเลยนะคะเขาเรียกว่าลอยยำ จำชื่อนี้แล้วเวลาไปร้านก็สั่งแบบนี้เลยนะคะ ลอยยำเนี่ยเขาจะใส่หมูสับไปครึ่งชามเลย แล้วก็เทน้ำซุปร้อนๆลงไป เนี่ยดูค่ะจังหวะนี้แหละ เออลอยยำ อ๋อเหรอ ว้าย เฮ้ย
หมูมันจะลอยขึ้นมาแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำเข้าไปโอ้ย หอมอร่อยนะคะก็เลยเรียกว่าเมนูลอยยำนั่นเองค่ะส่วนเส้นคุณอยากได้เส้นอะไร
ก็เลือกตามชอบกันไปได้เลยค่ะ บอกเลยว่าทีเด็ดร้านเนี้ยเขาอยู่ที่น้ำซุปนี่แหละนะเป็นน้ำซุปสูตรต้นฉบับอยุธยาค่ะ ราคาขายเริ่มต้น หกสิบบาท
คุณชนะก็สมราคาเขาอะแล้วเขา ขายมานานทั้งสี่สิบปีแล้วไง ก็ คุ้ม เปิดขายทุกวันนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงตีสามอะ ถูกต้องแล้วค่ะดัง นั้นนะ เออ แล้วเขา เปิดขายยังไงบ้าง เอ้ยเอาใจคนอยู่ดึก ดีอะอันนี้ก็พูดตรงๆนะ พวกที่เขาไปจวดๆกันอะ เอาจ ริงๆเวลาแบบว่าจบจากที่ร้านแล้วอะ คนพวกเนี้ยต้องการความร้อน หิวและต้องการอะไรร้อนๆเพื่อให้หายแห้ง ได้ไอ้น้ำต้มยำ ไปต่อ เออ ค่ะ
ไม่ได้พบแต่เด็กพบแมวด้วยฮะ

ยำสูตรโบราณร้านลุงกับป้าจรัญสนิทวงศ์สี่สิบเก้านะคะ ต้องขอบคุณเจ้าของ TikTok โบอินเตอร์ด้วยนะคะนำวิธีการมาให้เราดูกันและบอกพิกัดได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ครับคุณผู้ชมคริสต์มาสแบบนี้ยังไงซะ

ตองฮะ เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นฮะ ต่างชาติไม่มีนะ แต่เราทำออกมาได้แบบไม่แตกต่างจากของเขาเลย โอ้โห ค่ะ นี่เลยค่ะ คือดูสวยแล้วดูวิจิตรประณีตด้วยนะ นี่ครับเป็นต้นคริสต์มาส
นี้นะครับเป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาสาขาวิชาคากรรมของมราชมงคลพระนคร โอ้โหบอกเลยนะว่าหลายคนเห็นผลงานของน้องแล้วเฮ้ย ไม่ธรรมดา แล้วคนดูเนี่ยดูคลิปเนี้ยเป็นล้าน อื้อฮือ ทึ่งเลยค่ะ โอ้โฮ ก็ดูสิเคยเห็นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าล่ะยอดวิวเป็นล้านวิวเลย

ละงานนี้ อะต้น กล้วยอะ ต้นกล้วยแล้วเอาใบตองมาทำเป็น ต้นคริสต์มาสแบบเนี้ย เออ เออก็ลองดู นะ เออ ใช่ ดิฉันว่าน่าจะได้ไอเดียเออ ตกแต่งแล้วบางทีแบบพอใช้เสร็จแล้วก็ย่อยสลายไปตามธรรมชาติได้ ปีหน้าก็ทำใหม่ได้ เออเออ เอาละยังไงขอ ขอบคุณภาพนี้และผลงานดีๆของน้องๆนะครับจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าขจร

รอบรถเก๋งคันนี้ เออดูเหมือนเป็นต้นคริสต์มาสลอยได้เคลื่อนที่ได้อย่างนั้นเลยนะคะโอ้โหบอกเลยว่า TikTok นี้นะคะของคุณมนพิมลวันจระแลมเนี่ยนะคะเ ขานำมาโพสต์ลงคนก็โอ้โหมารอดูกันใหญ่เลยนะคะ รถคันนี้มุ่งหน้าอยู่ถนนพุทธมณฑลค่ะจะไปปิ่นเกล้าบางแคนะคะ เเออ ครับ โอ้ เออ อ๋อมัน ต้องสะดุดตาล่ะครับวอบแวบ ขนาดนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ รียกได้ว่าสะดุดหูสะดุดตา แหละไม่ ไม่รู้ว่า สะดุดตา คุณตำรวจด้วยหรือเปล่า
ถ้าเอาว่ากันตามกฎนะ ก็ต้องยอมรับว่ามันมันก็ไม่ได้ว่า ถูก ต้อง เสียทีเดียวเกี่ยว กับกฎ กฎหมายกฎจราจร ถูกไหมอืม อืม มันผิดกฎจราจรน่ะ อืมการ ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะคะอาจจะทำให้คนที่สัญจรไปมาเนี่ย เข้าใจผิดนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เออ อืม คือผมว่าจะ จะแต่งอย่างงี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ แต่งแล้วก็จอดไว้ที่บ้าน
เพื่อเป็นการช่วยตามหาน้องเขารวมไปถึงกดไลค์กดแชร์
กันไปเรื่อย ที่สุดความอร่อยแ ต่ละ ร้านนะครับที่เศรษฐีป้ายแดงเนี่ยเขาไปมานะนอกจากจะขายดีจนขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีป้ายแดงแล้วรสชาติก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันเพราะว่าทั้งพี่ป้องน้องจ๊ะและน้องใบตองที่ได้ไปชิมมาต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเสียงเดียวกันว่า อร่อยทุกร้าน โอ้โฮ นี่เลย น้ำพริก โอ๊ย ดูค่ะ ดูค่ะ ไก่ย่างจ่าปรีชา อืมแล้วเขาบอกว่าที่สุดของสายมูด้วยนะคุณ ชิสา อ๋อมีอีกนะ
นะคะเรื่องของสายมูต้องบอกเลยว่าแต่ละร้านที่เขาขายดิบขายดีเนี่ยเขาก็มีของดีเอาไว้ยึดถือเอาไว้บูชาค่ะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นที่มาของสายมูตัวจริงแต่ละร้านเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันค่ะ อีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือที่สุดของความดราม่าเพราะว่าอะไรแต่ละร้านครับกว่าจะประสบความสำเร็จกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้
ทุกวันนี้เขาผ่านเส้นทางในการต่อสู้ชีวิตมาอย่างยากลำบากบอกเลยว่าไม่ใช่น้อยไม่ใช่แค่มาดูเขาร้องไห้อย่างเดียวนะแต่ อยากให้ดูเป็นบทเรียนชีวิตและได้เห็นว่ากว่าจะ ใช่
พร้อมกับน้องแมวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีความสุขกันแล้วแหละ
ถูกต้องครบรสจริงๆนะคะ อะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าเด็กๆน้องๆหนูๆเขามีความน่ารักอยู่แล้วนี่ขนาดทะเลาะกันนะไม่ลงรอยกันนะ ยังน่ารักเลยน่ารักขนาดไหนติดตามนะ เออ

จะ ช่วยจะช่วยที่บ้านขนน้ำ ย้ายน้ำน้ำแพ็คมันหนักนะ หิ้วไปไม่ไหวเอานั่งใส่รถแบบนี้ไปเลย ออกสตาร์ทไปเลยจ้า บรึ้ นบรึ้น ไปอย่างไว น้องคนนี้คือน้องเจ้าขุนนะคะน่ารักสดใสร่าเริงแล้วยังชอบช่วยงานคนในบ้านด้วย เนี่ยค่ะก็ถือว่าเอ เออ อา หนักอยู่ แล้ว เต็มคาราเบล บึ้น ๆไปเลย อืมป็นกิจกรรมในบ้านที่ทำร่วมกัน นะคะไม่ว่าจะเด็กวัยไหนคือจริงๆนะผู้ใหญ่อะบางทีเห็นเด็กครับ อืม

แล้วก็เป็นเทศกาลดีๆก็ขอให้แฟนๆรายการคู่กัดสะบัดข่าวทุกๆท่านนะคะมีแต่ความสุขมีแต่ความสงบร่มเย็นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะอะแล้วอาเฮียอาเฮียว่าไงฮะ
มาจากหนังจีน อยากให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆในวันคริสต์มาสรวมไปถึงปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ